ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องดวงเห็งดวงปัง
ต้องมีชื่อของแม่สุสุนารีของเราเหมือนกัน

ทุกงวดเลยแต่งวดนี้ยังเงียบอยู่
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถึงงวดนี้จะยังเงียบอยู่
แต่เรื่องงานบอกเลยว่าปังทะลุมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะละครเรื่องล่าสุดสิ้นลายโซ่โอ้โห
ยิ้มแก้มปริไปไหนมาไหน

เขาเรียกแม่จันสีบทบาทในเรื่องสิ้นลายโซ่นี่แหละ
โดยปีหน้านะคะก็มีผู้จัดละครเนี่ย
โอ้โหเขาจองคิวแม่สุเอาไว้เล่นละครอีกเพียบเลย
แต่ถึงยังไงลูกทุ่งสาวหลานย่าโมคนนี้ก็ไม่ทิ้งงานเพลง
เตรียมทำซิงเกิ้ลใหม่ออกมาเอาใจแฟนได้ฟังแล้วนะคะ
แม่เรียกว่าสวยรวยปังมีออร่าจริงๆเลยค่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแม่ต้องปังดูมีราศีไหมคะ ออร่ามาก ออร่าออร่าคนเรียกแม่จันสี ชื่อออร่ามาเลย
ไปไหนก็แบบเรียกไม่ได้เรียกแม่สุแล้วเรียกแม่จันสีอะไรอย่างนี้

จะมีเพลงค่ะมีเพลงเป็นเพลงใหม่ออกมาด้วย
เนี่ยคนมันจะปังจะทางไหนก็ปังออร่าล่ะแม่
ไม่รออ้าอ้าปากหัวเราะไงมีความสุข
หัวเราะกันต่อค่ะกับสามสาวหัวเข่าเสื่อมเนี่ย
แก๊งเขาเขาก็ตั้งชื่อแบบนี้แม่ตั๊กแม่ฮายแม่สุ
คืออย่างนี้แม่สู่เนี่ยบอกกับเรานะคะว่าโอ้โหคิดถึงเพื่อนซีเหมือนกัน
ช่วงนี้เนาะต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปทำบุญคนละทิศคนละทาง
ซึ่งแม่สู่เองนะคะตอนนี้ก็มีแพลนจะควงสามีคุณวอเตอร์
แล้วก็พาลูกชายน้องหมาตัวโปรดเนี่ย
ไปเที่ยวรับอากาศดีกันที่ปากช่อง

ช่วงนี้ปลายปีนี้ไม่ได้เจอกันเลย
ก็ต่างคนต่างแบบพอมันได้หยุดแล้วเนาะก็กลับไป
ตั๊กก็ไปทำบุญไฮก็ไปรู้สึกไปหลวงพระบาง

ไปดูที่นาที่ไล่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่หรอกที่นาที่ไล่แม่อยู่นู่น

อยู่โนนไทยอยู่พัดทองคำ
นอนโรงแรมที่หมาพักได้อะไรอย่างนี้ครับ

แต่ว่าไม่ได้ไปทั้งหมดนะทั้งหมดยี่สิบตัวไม่ไหวเอาไปตัวเดียว เออเอาไปทั้งหมดคงไม่ไหวคงทุลักทุเลนะดูแต่ตอนนี้ล่าสุดเห็นว่า
เขาไปเช็คอินที่ปากช่องแล้วนะไปเก็บบรรยากาศดีช่วงนี้กำลังหนาวด้วยเนาะ